ยังคงต้องติดตามสถานการณ์โควิดนะคะติดตามกันทุกวันเลยค่ะ
ตอนนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อก็ยังสูงเกินหมื่นรายอยู่นะคะสำหรับประเทศไทย
และล่าสุดเนี่ยทางด้านของนายกเล็กเมืองราชบุรีก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ชาวราชบุรีเขาก็แห่ไปให้กำลังใจอะนะคะซึ่งปรากฏว่านายกเล็กเมืองราชบุรีเนี่ย
ฉีดวัคซีนสามเข็มแล้วนะแต่เชื้อยังลงปอดอยู่ค่ะ
เนื่องจากการลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือประชาชนในเขตเทศบาลเมืองราชบุรี
ทำให้นายศักดิ์ชัยพิสารผลค่ะนายกไก่นะคะ
หรือว่านายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองราชบุรีเนี่ย
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าตอนนี้คือติดทั้งครอบครัวเลยนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเร่งตรวจผู้ใกล้ชิดอย่างละเอียด
แล้วก็ปิดสำนักงานเทศบาลเมืองราชบุรีไปสามวันค่ะนายศักดิ์ชัยเนี่ยบอก
ตั้งแต่วันอังคารเขาเริ่มมีอาการเจ็บคอนิดหน่อย จนวันพุธเข้าประชุมสภา
ตอนเย็นอาการเริ่มหนาวสั่นค่ะก็เลยกินยานอน
พอเช้าวันพฤหัสบดีมีเพศสัตว์นำชุดตรวจ แอนติเจน เทสกิทเนี่ยมาเสนอให้
เขาก็เลยทดลองด้วยตัวเอง พบว่าขึ้นสองขีด
ตกใจมากนะคะก็ติดต่อไปที่โรงพยาบาลราชบุรี
ขอทำการตรวจอย่างละเอียดพร้อมครอบครัวสี่คนคือตัวเอง
ภรรยาและลูกชายสองคน ลูกอายุห้าขวบและสองขวบนะคะ
ผลคือติดเชื้อหมดเลยทั้งครอบครัวค่ะ ล่าสุดแพทย์บอกว่าเชื้อลงปอดไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย
ก็ต้องให้ยาทางสายน้ำเกลือเป็นยาคอวิฟอร์
เพราะว่ายาฟาวิพิราเวียไม่สามารถรักษาได้ ตอนนี้เนี่ยยังมีอาการไอเล็กน้อย มีไข้ต่ำ
ส่วนภรรยาและลูกเชื้อไม่ลงปอดค่ะก็รักษากันไปตามอาการ
นายศักดิ์ชัยเนี่ยเปิดเผยว่าเขารับวัคซีนมาแล้วสามเข็มค่ะ
เพราะว่าสองเข็มแรกเป็นวัคซีนซีโนแวค เข็มที่สามเป็นเข็มกระตุ้นคือแอสตราเซเนกา
และตัวเขาเองก็ใส่แมสสองชั้นทุกครั้งที่ออกไปพบปะประชาชน
สุดท้ายยังมาติดเชื้อได้แล้วเชื้อลงปอดด้วยนะคะ ฟังเสียงของนายกศักดิ์ชัยหน่อยค่ะ

ตอนนี้ลุ้นลุ้นไอ้นี่อย่างเดียวเอ่

อ้าวนี่แสดงว่ามีลงปอดแล้วเหมือนกันดิ

นะ ครับนี่ก็เลยไอ้ยาไอ้ฟาฟาวิเอาไม่อยู่ครับ โอ้โห
ก็เลยต้องเป็นฟาเป็นยาไอ้อีกตัวหนึ่งขวดสามหมื่นแปดอะพี่
สามหมื่นเก้าพี่ อืมเนี่ยค่ะถ้าลงปอดเนี่ย
ทางด้านของท่านนายกเขาก็ฝากผ่านไทยรัฐทีวี
ว่าขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองราชบุรี

มาคอยให้กำลังใจทั้งครอบครัวของเขามาตลอด
แม้ตอนนี้ครอบครัวจะอยู่ในอาการต้องยอมรับว่าหดหู่ค่ะ

คือป่วยทั้งครอบครัวติดทั้งครอบครัวนะคะ
แต่ก็อยากฝากถึงทุกคนว่าต้องมีวินัยนะคะ

ถ้ามีอาการสุ่มเสี่ยงไม่สบายรีบไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลทันที
เนี่ยคิดดูสิคะใส่แมสสองชั้นตลอดทุกครั้ง
ก็ยังมีโอกาสในการติดได้
ฉีดวัคซีนมาแล้วก็ติดได้อย่าลืมนะคะ

สำหรับยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันนี้นะคะ

แบ่งเป็นติดเชื้อในประเทศ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ราย
ติดเชื้อในเรือนจำ สามร้อยเก้าสิบห้า ราย
ติดเชื้อจากต่างประเทศ สิบสาม รายนะคะ
ยอดผู้ป่วยสะสมก็อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย
มีเสียชีวิตเพิ่มไปอีกร้อยสิบเจ็ดศพ
เสียชีวิตสะสม หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบสาม ศพ
หายป่วยกลับบ้านได้ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง รายนะคะ

คือเป็นยอดติดเชื้อที่ยืนยันเท่านั้น

ตัวอย่างใส่แมสสองชั้น

แต่ว่าไปอยู่ในที่ชุมชนไง
คือยังไงเราเนี่ยทั่วไปเลยค่ะ

แล้วก็แมสต้องป้องกันตัวเองไว้นะคะ ค่ะ